ดูเหตุที่จังหวัดชุมพรบ้างนะคะ มีหนุ่มวัย ยี่สิบสอง ปี ถูกฝ่ายหญิงวัย สิบเจ็ด ปีบอกเลิกค่ะ
ทีนี้ก็เลยขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยไปดักรอที่บ้านจะง้อแต่ว่าทางฝ่ายหญิงเขาไม่ยอมคืนดีด้วยนะคะ
สุดท้ายฝ่ายชายชักปืนรัวยิงใส่สี่นัดจนเสียชีวิตคาที่ติดตามประเด็นนี้จากรายงานกันค่ะ
ยายน้องอายอายุ สิบเจ็ด ปีนักเรียนชั้นม ห้า ที่ถูกยิงเสียชีวิตในโรงจอดรถจังหวัดชุมพรร้องไห้แทบขาดใจ
หลังนายอนันตพงศ์พรหมเลิกอายุ ยี่สิบสอง ปี อดีตแฟนหนุ่มที่เพิ่งเลิกรากันไปได้หนึ่งเดือนบุกมาจ่อยิงถึงบ้าน
ที่เกิดเหตุเป็นบ้านปูนชั้นเดียวภายในโรงจอดรถติดกับตัวบ้าน
พบศพน้องอายเสียชีวิตสภาพนอนหงายข้างรถจักรยานยนต์ที่มีกุญแจเสียบคาไว้
สภาพถูกยิงเข้ากกหูขวาหน้าอกซ้ายและแขนขวาสองนัดรวมสี่นัด
ก่อนเกิดเหตุน้องอายผู้เสียชีวิตกำลังขี่รถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่ที่โรงรถ
เพื่อไปเอาการบ้านของน้องสาวไปให้แม่ที่ทำงานเพื่อให้แม่นำไปส่งครูที่โรงเรียน
ระหว่างนั้นนายอนันตพงศ์ขี่รถจักรยานยนต์ไปจอดที่สวนปาล์มน้ำมัน
ห่างจากบ้านหลังเกิดเหตุประมาณหนึ่งร้อยเมตรเพื่อมาดักซุ่ม
จนกระทั่งเห็นน้องอายผู้ตายเดินมาเอารถจักรยานยนต์
จึงเดินเข้าไปหาและพยายามพูดจาง้อขอคืนดี
สักพักน้องอายส่งเสียงร้องโวยวายก่อนฝ่ายชายจะรัวยิงปลิดชีพ น้องอายนั้นว้ายว้ายว้ายสิ้นเสียงไม่เคยได้ยินเสียงแบบนี้
ตอนนั้นยายเห็นเห็นไหมครับ เห็นผู้ชายใช่ไหมเห็น ถึงก็ พอนิ่งโอ้ขอเลยว่าน้องไอ้เข้าบ้านน้องไอ้ก็มันก็มันก็มันก็ไม่ให้เข้ามันคอยดักไว้ฮะเป็นแฟนกันนั่นแหละแต่น้องไอ้มันบอกว่ามันเหลือแล้ว
ได้ยินสองนัดแต่ฉันวิ่งก่อนถ้าไม่วิ่งมันก็จะยิงกัน
หลังก่อเหตุนายอนันตพงศ์ได้แชทเฟซบุ๊กไปหาญาติของผู้ตาย
บอกว่าที่ก่อเหตุเพราะต้องการไปเคลียร์
และถามน้องอายว่าทำไมถึงบอกเลิก
แต่ฝ่ายหญิงไม่ยอมคืนดีกลับร้องส่งเสียงดังจึงก่อเหตุ
ใช้เวลาไม่นานตำรวจคุมตัวนายอนันตพงศ
พร้อมรถจักรยานยนต์ที่ใช้ก่อเหตุไปที่โรงพัก
โดยมีผู้เป็นยายติดตามไปด้วย
ส่วนปืนที่ใช้ก่อเหตุได้โยนทิ้งลงคลองไปแล้ว
ขณะนี้ตำรวจประสานกู้ภัยงมค้นหา
ก่อนจะเรียกผู้เกี่ยวข้องไปสอบปากคำ
แล้วแจ้งข้อหาดำเนินคดีตามกฎหมาย

หลังก่อเหตุได้โทรหาญาติบอกว่ายิงแฟนสาวไปแล้ว

แต่ถูกตำรวจจับกลุ่มตัวเอาไว้ได้ก่อน
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน